พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ
ไปทำความรู้จักกับชายคนหนึ่ง
เป็นเจ้าของสวนหมากไม้ค่ะ
เขาจะเปิดโอกาสให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว

ก็นิยมที่จะแกะเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่เก้า

กำลังแกะสลักภาพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ลงบนผลเมลอนที่สวนหมากไม้
ริมถนนสายดอนเจดีตะบนพบพระ

โดยมีนายนรงไกรนาศหรือว่าอาจารย์ต้อย

โดยการดำเนินงานภายในสวนทั้งหมดเนี่ย

ได้ยึดหลักตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ในรูปแบบพืชผลไม้ไร้สารพิษ
สวนหมากไม้นะคะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแกะสลักภาพ
แกะสลักชื่อเป็นอะไรก็ได้
ลงบนผลไม้นั่นก็คือผลเมลอน
ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายน
และจะมีไปจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้
ส่วนผลเมลอนนั้นนะคะก็จะสามารถเก็บผลได้
ก็คือต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นใบ
สำหรับภาพที่นักท่องเที่ยวนิยมแกะสลักส่วนใหญ่

และภาพหมายเลขเก้าไทย
นายนรงบอกว่าสวนหมากไม้ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างหาที่สุดไม่ได้
จึงเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้จงรักภักดี

หรือภาพหมายเลขเก้าในรูปหัวใจ
เพื่อสื่อถึงความรักความพักดี
ปวงชนชาวไทยมีต่อพระองค์ท่าน
รวมทั้งมีความภาคภูมิใจที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ประยุกต์ใช้กับส่วนของตนเอง
หลังจากที่ได้ศึกษาดูงานตามฟาร์มตัวอย่าง
จากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ